พฤติการแห่งคดีนะครับ ที่ทางตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับพี่พยุงนะ
พี่พยุงคงจะได้รู้แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวลองให้พี่ทนายเกิดผลเนี่ยช่วยดูด้วยนะครับ
คือตำรวจเนี่ยบอกว่าเมื่อหนึ่งพฤศจิกายนปีสองห้าหกสี่ประมาณสิบนาฬิกา
ผู้ต้องหาก็คือนายพยุงมงคล ขับรถตู้สีขาวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนไปรับ
หนึ่งสองสามสี่เนี่ยรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยเก้าคน
ชุดหนึ่งไปรับที่หลังที่ทำการเทศบาลตำบลหนองบอน นะฮะซึ่งอยู่ที่จังหวัดตราด
อีกชุดหนึ่งไปรับต่อที่หน้าที่ทำการปรายศนีย์ทับไซอำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี
แล้วเอาไปส่งที่ห้างเทสโก้โลตัสที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว ส่งต่อให้
กับ บุคคลที่ชื่อพัชราเป็นผู้หญิงกับพวก แล้วกลุ่มเนี้ยก็ พาเขาขึ้นรถยนต์
ไปส่งที่ชายแดน พาเดินข้ามผ่านช่องทางธรรมชาติ ไปทางฝั่งกัมพูชา
แล้วเขาก็ถูกบังคับใช้แรงงาน โดยนายทุนที่อยู่ที่นั่น ก่อนจะได้รับการช่วยเหลือกลับมา
ในใบพฤติการแห่งคดีบอกว่า พอกลุ่มผู้เสียหายได้รับการช่วยเหลือกลับมา
แล้วมีการสอบปากคำมีการสืบสวนเนี่ยเพื่อหาตัวผู้กระทำความผิด
เขาสืบสวน จากโทรศัพท์มือถือ ของผู้หญิงคนหนึ่งเป็นหนึ่งในเก้านั้นแหละ นะฮะ
ซึ่งมีการติดต่อกับคนที่ขับรถมารับ
และได้ปรากฏชื่อของ ผู้ต้องหาก็คือคุณพยุงมงคล

ก็ไปหาภาพถ่ายมาให้ผู้เสียหายดู
แล้วเขาก็ชี้ภาพ ว่าคือพี่พยุง ก็เลยนำมาสู่การ ขอศาลจังหวัดตราด
ออกหมายจับออกหมายจับเมื่อหกธันวาคม
แล้วก็มาเจอตัวแล้วก็ได้ตัวเมื่อยี่สิบธันวาคม
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนที่พี่พยุงบอกว่าพอไปถึงสภ.หนองบอนเขาก็ถามว่า
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม พี่ประยุงยืนยันว่ายังไงบ้างวันนั้น ใช่ครับ
ผมก็ปฏิเสธอย่างเดียวเพราะว่ามีไปถึงท่านก็ถามว่าเคยมาที่จังหวัดตราดไหม
เคยมาไหม ไม่เคยครับผมยังไม่รู้เส้นทางเลยว่าจังหวัดตากไปทางไหน
ปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับพี่ ห้าสิบ ห้าสิบปีครับ
ปีที่ผ่านมาในชีวิตไม่เคยไปตราดเลย ไม่เคยแต่เคยคุยกับแฟนว่าสักวันหนึ่งเราอยากจะไปเที่ยวอะไรนะ
เกาะล้านอะไรประมาณนี้ แต่คือคุยกันว่าจะไปเที่ยว แต่ไม่เคยไป ครับแต่ยังไม่เคยไป
ครับโป่งน้ำร้อนอะโอ้โหจันทบุรีไม่เคยครับก็ไม่เคยครับสาบานได้เลยไม่เคยจริงจริงครับ
อ้าว ขับรถตู้ ไม่เคยขับครับเพราะว่าผมจะเพิ่งขับรถเป็นช่วงที่ผมออกรถ กระบะที่แฟนแฟนออกรถกระบะครับ
เมื่อไหร่ฮะออกรถกระบะ สามปีที่แล้ว อ่าเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ
เพราะเพิ่งผ่อนได้แค่สองปีกว่า ช่วงโควิดด้วยเราก็ อะไรแบบนี้เนาะเพิ่งผ่อนได้สามปีกว่า
แต่ตรงนั้นก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่เกิดผลขับรถตู้กับขับกระบะนั้นมันก็ มันไม่น่าจะหักล้างอะไรกันได้เท่าไหร่
ไม่เคยไปจังหวัดตราด เมื่อสามปีที่แล้วแต่เหตุการณ์ขับรถตู้ไปส่งคนเพิ่งจะผ่านไปแค่ปีเดียวเองเลย

เพราะฉะนั้นคำถามคำถามที่เขาจะต่อสู้ได้ว่าเขาไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้ไปก่อเหตุจริงๆตรงนั้นเนี่ยมันจะคืออะไรพี่เกิดผล

แล้ววันที่หนึ่งพฤศจิกาปีหกสี่เราอยู่ที่ไหน
อยู่ผมขับวินมอเตอร์ไซค์เสร็จปุ๊บช่วงสายสาย
ผมจะไปอัมภาวาครับไปเที่ยวตลาดน้ำอัมพวา
น้ำภาวาเสร็จปุ๊บผมขากลับ
ไหมครับพี่พยุง ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยเป็นคนถ่ายรูปเองมีมีระบุวันที่เรียบร้อยค่ะ ใช่ครับ อืม นี่
นี่คือไปค้นมาหลังจากที่ได้รับการประกันตัวจากศาลมาเมื่อวานนะ ใช่ค่ะ

บอกวันนั้นเนี่ยผมอยู่ตรงนี้ที่ว่าเขาว่าขับรถตู้ไปรับ
ใช่ครับ มีชื่อร้านเรียบร้อย

อย่างนี้เขาใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้ไหมครับพี่เกิดผล ใช้ได้ครับ
แล้วมันก็เคยมีคดีที่สารตัดสินยกฟ้องมาทำนองเดียวกันนะ
อันนั้นต้องชื่นชมนะเขาเป็นพนักงานคนส่งเอกสารของบริษัทแห่งหนึ่ง
เขาก็ถูกจับว่าไปรักทรัพย์ในบ้านบ้านของผู้เสียหาย
โดยสมอ้างว่าจะไปซื้อบ้านแล้วก็พอเผลอก็ไปลักเงิน
ผู้เสียหายก็ชี้ปรากฏตำรวจไล่วิดีโอไล่วงจรปิด
ในจังหวะนั้นมีคนเดียวด้วยนะในช่วงเวลาที่เงินหายมีขับรถผ่านมา
ปรากฏว่าตำรวจก็ออกหมายจับเลยพอออกหมายจับแล้วก็มีสู้กัน
เจ้าตัวเขาเองเขาก็ไป ขอกล้องจาก จากธนาคารหลายแห่ง
ทุกครั้งที่เขาไปเนี่ยเขาไปได้มีกล้องหมดเขาดีตรงนี้นะ
มีมันมันมันหนักกว่าคุณตรงที่ว่าของคุณอยู่จันทบุรีกับอยู่
มันคนละที่มันไม่สามารถที่อยู่ใกล้กันได้เลย
ของเขาคือตราดกับจันทบุรีแต่ว่าตัวเนี่ย

ใช่ครับแต่เคสที่ผมช่วย อยู่ในโซนเดียวกัน
แก้ตัวยากด้วยเพราะว่าเวลาที่เฉียดฉิวมากเลยนะครับแต่เรามีโอกาสได้ไปเห็นกล้องตัวจริงกับกล้องของห้างของธนาคารเนี่ย
เวลามันห่างกันจริงกล้องที่กล้องซีซีทีวีที่ตำรวจเอามาจับอะ
มันไปชนกับจังหวะที่เขาอยู่ที่ธนาคารแปลว่าเวลามันคาดเคลื่อนกันเท่านั้นเอง
สุดท้ายแล้วสารเชื่อจาก หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะ
ถ้าคุณได้หลักฐานตัวนี้มาผมเชื่อว่าตำรวจก็เชื่อสารก็เชื่อ
พี่ปัญญาตอนนั้นเราเป็นเพื่อนหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ตอนนั้นก็อยู่ที่วินกันอยู่แล้วใช่ไหม
เป็นเพื่อนตั้งสิบกว่าปีแล้วเขาก็ขี่วินตลอดครับ
เขาก็ตื่นเช้าห้าโมงหกโมงวิ่งวินตลอดครับ

ไม่ไม่เคยครับผมไม่มีรถตู้ด้วยครับ

มีแต่กระบะ ครับมีแต่กระบะกระบะก็เมียก็ออกให้กับเมียก็ซื้อให้ อืม
แล้วอย่างนี้เนี่ย เขาเป็นคนขยันครับขยันเช้ามาตั้งแต่ห้าโมงหกโมงเขาก็ออกมาครับ
อย่างนี้งงไหมครับพี่ว่าอยู่ดีมันหมายจับมันเป็นเราได้ยังไง
ในคลิปที่ผมผมถือแบบยังงงอยู่เลยในคลิปผมว่าเวลาเขามาจับออกมาจับ
ผมยังฮะอะไรผมยังงงอยู่จริงผมแบบไม่รู้เรื่องจริงครับ
แล้วได้เจอใครบ้างไหมฮะที่ได้ได้ถามตำรวจไหมครับว่า
คนที่เขาระบุว่าเป็นคนที่ติดต่อกับเราที่ขับรถมารับ
ที่เป็นหนึ่งในผู้เสียหายที่ชื่อเป็นผู้หญิงชื่อปานตะวันอย่างนี้ครับ
เราได้เจอไหมหรือว่าพวกร่วมขบวนการ

ไม่ได้เจอใครเลยครับ แล้วก็ไม่รู้จักใครด้วยครับ
ไปคนเดียวโดดเลย ครับ ผมไปสพอเขารับตัวผมไปที่นู่นคุณ
โดดคนเดียวเลยครับแฟนผมก็ห่างจากบางขุนเทียนกับตาดก็ห่างเยอะ
แฟนผมก็ทำอะไรไม่ได้เพราะถ้าแฟนอยู่ใกล้แฟนก็ยังได้เอาข้าวเอาน้ำเอาผ้าห่มไปให้
นี่ผมไปคนเดียวโดดครับอยู่ในห้องขังแบบ หมอนก็ไม่มี
ต้องเอาขวดน้ำโพโลลิสนะครับหนุนหัวนอน
จริงครับผมไม่เคย ชีวิตผม ผมถึงผมจะเป็นคนคนแบบยากเข็นลำบาก
แต่ผมก็ไม่เคยทำความผิดตั้งแต่เกิดมาจนถึงอายุห้าสิบกว่า
สอบประวัติผมได้เลยผมไม่เคย ไม่เคยทำคดีอะไรเลยนิดแม้แต่นิดเดียว
ไม่เคยต้องคดีอะไรเลย ไม่เคยเลยครับ
เหตุการณ์นี้นี่ เลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดในชีวิตเลยไหมเนี่ยที่เท่าที่เจอ

มันเสียโอกาสแล้วมันเสียเวลาหาเงินเรามันเรายิ่งไม่มีเงินด้วยมัน
มันมันมันมันยังไงอะมัน
ตอนนี้มันต้องเร่ง เร่งหาเงินเพื่อจ่ายงวดรถ ไปไม่ถูกค่ะพี่
เพราะงวดรถผมค้างเขาอยู่สองสองงวดแล้วตอนเนี้ย
รถกระบะที่เก้าพันกว่าแล้วผมขายหอมกระเชียว
แล้วหอมกระเทียมผมที่ว่าเอามาขายนะ แล้ว
ก็ไม่ได้ขายสามสี่วันก็เน่าไปหมดแล้ว มันเริ่มจะเสียหายข้าวของที่เราซื้อมามันเริ่มจะเสียหาย
ไม่มีเวลาที่จะต้องมาขายของเราต้องมาเดินเรื่องนี้ไงคะ
พี่พยุงอยู่ในห้องคุมตัวผู้ต้องหาของโรงพักสองคืนเนี่ยครับ
จันเพลช่วงนั้นต้องไปหาเงินมาประกันตัวสามี
ต้องไปหยิบยืมเพื่อนที่เขาใจดีผู้ใหญ่ใจดีที่เขาให้ยืม
เพื่อจะประกันตัวสามี

วันนั้นได้เงินไปสองสี่หมื่นแปดค่ะ

ไปถึงประกันก็คือเขาเราก็ไม่รู้จะ ถามใคร
ก็มีทนายตรงนั้นเขาก็ยังคุยกับเราไม่รู้เรื่องก็เลยไปถาม
คนที่เขาพอจะรู้แล้วว่าพี่หนูจะต้องทำยังไงยังไง
เขาก็แนะนำว่าลองไปถาม ฝ่ายประกันดู

เราก็เลยไปถามผู้ประกันตรงนั้นว่า
ถ้ามีตรงไหนที่จะช่วยได้บ้างไหมคะ

เขาก็โอ้คุณพี่จันเพลประกันได้นะ

เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง